เรื่องทางการเมืองกันนิดนึงก็แล้วกัน ครับ

เมื่อมีความเคลื่อนไหวของพรรครวมไทยสร้างชาติชัดเจนชัดเจนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็มีกระแสข่าวว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
จะพาพลพักของท่านเนี่ยนะครับ

โอ้โหนักข่าวจี้ถามจี้ถาม

แต่ตอบจนได้ฮะ
เอาคุณก็มาเป็นผมสิไม่แยกหรอกเขาจะไปแยกไงเขาสนิทกันมาตั้งสี่ห้าสิบปี
ก็แยกก็แยกไปไม่เป็นไร อันนี้เป็นเรื่องของพรรคก็เป็นเรื่องบุคคล
ถ้าเป็นเรื่องของไม่ใช่นโยบายพรรค หัวหน้าพรรคต้องประเมินไหมคะว่าคนที่เราจะเสนอเป็นแคนดิเดตนายกเรื่องคะแนนนิยม

มันเป็นเรื่องความคิดของคน
คนทุกคนก็มีความคิดของตัวเอง

ผมไม่ว่าเลยใครอยากไปไหนไป

คน ไม่ห้ามผมไม่ห้ามใครทั้งนั้น

โอ้โหแต่เมื่อกี้บอกว่าเป็นพี่น้องกันมาห้าสิบปี

สถานการณ์การเมืองจากนี้จะเป็นอย่างไร

การประชุมคณะรัฐมนตรีต้องจับตานะครับ

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เขาจะเสนอคอลโมถอนร่าง

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายก

ได้เซ็นผ่านไปแล้วถอนซะถอนซะกระแสมันแรง